มาดูที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะชาวบ้านบอกงงในงงและงงในงงค่ะคือตกปลามายี่สิบปีในแม่น้ำตรังไม่เคยเจอเลยนะคะอะไรแบบนี้นี่คืออะไรค่ะเราไม่ได้คิดว่าปลาสวายมันคือฉลามพี่เบิร์ดถูกต้องแล้วฉลามเนี้ยถ้ามันตัวใหญ่มันกัดคนตายนะคะอย่าทำเป็นเล่นกับมันนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นลูกฉลามความยาวสักประ
มาในบริเวณแม่น้ำตรังนะคะมาติดเบ็ดของคุณกล้อยเกื้อนะอายุสี่สิบแปดปีค่ะที่เขาปักเบ็ดอยู่ที่บริเวณบ้านหนองบัวตำบลนาตะล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะเขาใช้ลูกปลาดุกเป็นเหยื่อในการล่อทิ้งไว้หนึ่งคืนแบบนี้พอรุ่งเช้าก็มาดูเบ็ดปกติแบบนี้ทุกวันค่ะแต่ครั้งนี้มาเจอปลาตัวใหญ่มันติดเบ็ดอยู่ตอนแรกคิดในใจ
กดหรือเปล่าปลาสวายหรือไม่แต่พอดูใกล้ๆมันไม่ใช่แฮะ มันคือปลาฉลามมาได้ไงคะ นี่เล่าให้ฟังก๊อฟคุณก้อยบอกว่าคืองี้แม่น้ำตรังเนี่ยมันจะไหลออกสู่ทะเลที่ป่าอ่าวอำเภอกันตัง มันเข้ามาได้ยังไง
มันมีจุดเชื่อมกันไงทะเลกับแม่น้ำเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าลูกฉลามตัวนี้จะมาว่ายอยู่ตรงนี้

เขาตกปลาตัวนี้คือในรอบยี่สิบปีที่มีการตกปลาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นพอรู้ข่าวแน่นอนด้วยความประหลาดใจนะคะ
ก็มาดูเป็นจำนวนมากค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะมีฉลามโดยเฉพาะตัวแม่มันนะอยู่แถวแม่น้ำอีก
ก็ตอนนี้ไม่มีใครกล้าไปใกล้ที่บริเวณแม่น้ำตรังแล้วนะคะ